ต่อข่าวนี้นะคะมามุงใกล้พวกเราหน่อยค่ะ
แล้วก็มาช่วยดูไอจีของคุณแม่ของพี่เวียค่ะ
คุณแม่พลอยไพรินค่ะเดินทางจากอเมริกากลับมาเมืองไทยค่ะ
เรียกว่าสร้างเซอร์ไพรส์ให้ชาวเรามากจริงนะคะ
แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนจับตามองเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่าภาพในไอจีของคุณแม่นั้นนะคะสร้างความฮือฮาอย่างมาก
ก็คือคุณแม่ลงรูปหวานใจพี่วี
คุณผู้ชมคะหลายคนบอกว่าคนไหนคะ
ก็นี่แหละค่ะคนที่แบบหันมามองตาคุณแม่แบบนี้เลย
เขาบอกว่าหน้าคล้ายคุณแม่เหมือนกันนะคิดว่าเป็นลูกสาวอีกคนนึง ก็คือแบบเห็นชัดเจนเลยนะคะว่า
เป็นว่าที่ลูกสะพ้ายนะคะที่คุณแม่เอ็นดูมากจริงนะคะ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราได้เห็นหน้าของหวานใจพี่เวียแบบชัดเต็มค่ะ
ภาพหนึ่งนะคะคุณแม่ถ่ายกับว่าที่ลูกสะพ้าย

บอกสังเกตนะในรูปเนี่ยคุณแม่มีการโอบเอวคุณน้องคนนี้ด้วย